เมื่อก่อนเราจะต้องไปซื้อของเกี่ยวกับพวกสปา

แต่นางเป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นมากที่จะทำหนึ่งเกี่ยวกับออร์แกนิก
แล้วก็อยากจะมีร้านสปาสวย

พูดถึงศรีริต้าบางคนก็พูดถึงความรักของนางอีกแล้ว
ว่านางยังโสดหรือเปล่าขันเงินนะ
แต่แค่กลับมาคุยในฐานะเพื่อน
คือเขาบอกเลิกลากับอดีตหวานใจอย่างนักร้องขันเงินเนื้อนวล

ไปดูแล้วแต่สิ่งหนึ่งนางกินแต่ของออร์แกนิค
นางดูแลตัวเองเยอะขึ้นนางก็เลยแซ่บขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิม

แต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขาบอกว่าเหมือนจะกลับไปคุยกับแฟนเดิม
ก็คือขันเงินนั่นแหละไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดฝ่ายชายมาด้วย
ก็เลยมีแฟนคลับหลายคนถามว่าเฮ้ยสรุปแล้ว return กันหรือเปล่า
สาวริ ต้าก็ออกมายอมรับว่ายังนางก็ติดต่อกันอยู่ตลอดนั่นแหละ นี่ไง
แต่เราอยู่ในฐานะเพื่อนกันเพราะเราคบกันมาเป็นสิบสิบปี
ถึงเลิกกันไปไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนแปลกหน้ากัน

ตอนนี้เป็นเพื่อนกันด้วย ความบริสุทธิ์ใจจริงๆเบื่อ
พร้อมยืนยันว่ารักนี้ไม่มีการรีเทิร์นร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็บอกว่าตอนนี้นางก็เพิ่งโดนพนักงานโกงไป
โกง เงินไป เออเขาบอกว่าตอนนี้นางก็ต้องขึ้นศาลด้วย เอาที่ สปาเนี่ยเหรอ
หลังเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ก็จริงๆก็ไม่กล้าไว้ใจ ใครเยอะ คือ
ไม่ใช่นางทำเป็นพวกเทียนหอม

พวก ตอนนี้ส่งแบบโรงแรม โรงแรมโรงแรม

ซึ่งนางทำสวยแล้วแบบร้านนางทำสวยหมดทุกอย่าง เป็นร้านอาหารออร์แกนิกหมดเลย นะฮะ เขาบอกว่าเวลาทัวร์จีนมีที่บอก มีร้าน อาหาร ด้วยไหม เออเห็นว่าเป็นสีขาวขาวฟ้า สวยๆเออ ทัวร์ฮ่องกงลงเยอะ
ตอนนี้ของของนางเวลาทัวร์จีนมา

มีแอบเห็นฉันหาวด้วยเหรอกล้องก็ชอบจับ

นึกออกมาคือเวลาทัวร์จีนมา

ที่ต้องการนะไม่ชอบเคมีนะฮะ
แต่เห็นไหมทุกอย่างเมื่อมันเริ่มขายดีขายดี

ยิ่งวินาทีพศนี้นะ

เปลยช่วงนี้ที่เรื่องที่เกิดขึ้นอย่าไปเพิ่งไปคิดถึงเรื่องแฟนเลย

ดีนี่แหละบางทีเจอ เจอจังหวะเขาก็ความโลภเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่า ไม่ใช่ ไม่เคยทำ

สดใช่ไหมเวลาเวลาคนเราเนี่ยพอมันทำงานแล้วมันมีเงินสดเห็นอยู่ทุกวัน

เงินอยู่ทุกวันเธอเข้าใจคำนี้มันก็อดไม่ได้